ของกินอร่อยยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็เคล็ดลับความอร่อยมาหลายแบบแล้วใช่ไหม
บางคนเขาบอกว่าซื้อไปหลายอย่างเหลือตังค์
ยี่สิบ แต่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ชีวิตนี้ลำบากนะเพราะว่ายี่สิบบาทมันปัจจุบัน
ไม่รู้จะซื้ออะไร หาทานข้าวแกงที่ไหนได้ในราคา
ยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้หาทานยาก น่าจะได้เศษหนึ่งส่วนสี่อะตอนนี้
เดี๋ยวนี้นะคะราคาอะไรมันก็เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมข้าวแกงยี่สิบบาทก็หาทานยากแล้ว
แต่ว่ามีเพราะว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมพกเงินแค่ยี่สิบบาทไปทานข้าวแกงกันค่ะ
มีจริงเห็นไหมไม่ได้โกหกนี่กับข้าวเพียบร้านนี้แหละ
หน้าตาก็น่าทานนะคุณดูสิคุณผัดกะเพราหมูกระเทียมไก่กระเทียม

ร้านนี้เขาเปิดขายอยู่ที่บริเวณริมถนนโพพระยาท่าเรือ
ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เป็นร้านของคุณเกซินีสุวรรณพดุงและคุณเปรมิกาสุวรรณพดุงลูกสาว
คุณแม่กับคุณลูกขายด้วยกัน
ร้านนี้เปิดขายกันแบบว่าเปิดท้ายเหมือนเปิดท้ายขายของอย่างนี้

เจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะขายในราคาย่อมเยาว์มากยี่สิบบาทแบบนี้นะ
แต่ว่าทางร้านเนี่ยก็มีการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพสดใหม่ได้มาตรฐาน
อย่างไม่มีการขาดตกบกพร่องใดเลย
ไม่ใช่ว่าขายถูกนะข้าวแกงยี่สิบบาทผัดกะเพราเป็นวิญญาณหมูวิญญาณไก่ไม่ใช่
อันนี้คือมาแน่นเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เลยนะคะ
มีเมนูให้เลือกก็เยอะนะ เจ็ดแปด อย่างต่อวันนะคุณ ครับ
อิ่มอร่อยในราคาย่อมเยาว์จริงนะคะ
ขายถูกแบบนี้เนี่ยเจ้าของร้านเขาบอกว่าก็จะขายสู้กับเศรษฐกิจอะนะ
ทำให้ผู้ที่มีรายได้น้อยได้กินอิ่มอิ่มท้องแบบสบายกระเป๋าด้วย
เพียงคุณเนี่ยมีเงินหนึ่งร้อยบาทออกจากบ้านเนี่ยคุณกินได้กี่มื้อคุณนับดู
โอ้โหเอาง่ายนะอย่างน้อยก็ได้สองมื้อ
มื้อใช่ไหมสามมื้อก็ยังได้เลยหรือว่าคุณมีเงินหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
คุณซื้อแกงกลับบ้านได้ห้าถุง กินกันได้ตั้งหลายคน โอ้สุดยอด
ค่ะ บางคนเขาก็บางทียี่สิบบาทของมันซื้ออะไรไม่ได้แล้ว
สมัยนี้บางทีนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราอย่างนี้เราก็เขาก็
ยังราดข้าวยี่สิบบาทก็ยังได้กิน
เพราะว่าข้าวเนี่ยถ้าเป็นราดข้าวแม่หนูจะให้ข้าวเยอะมาก
สำหรับคนที่ชอบทานแบบข้าวเยอะเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ยไม่ได้มาแบบนิดหน่อยนะ
คุณแม่เขาให้ข้าวเยอะนะคะคุณ แม่แม่ใจดีจัง
คุณหิวอะสิเรียกแม่เชียวล่ะ
ข้าวแกงขายถุงละยี่สิบบาทแต่ถ้านั่งทานที่ร้านแล้วคุณราดแกงสองอย่าง
ก็อยู่ที่ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง
สำหรับใครที่อยากริมลองความอร่อยก็ไปชิมกันได้นะจ๊ะ
บาทเปิดท้ายขายกันอย่างนี้เลยง่าย
นี่คือข้าวราดแกงต่อไปจะไปกินราดหน้าเลย

ถูกเพราะว่าเขาจัดแบบบุฟเฟ่

เอามารวมรวมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว
กลายเป็นราดหน้ายอดผักบุฟเฟ่
ขายบุฟเฟ่แบบนี้คิดหัวละสามสิบบาท
ราดหน้ายอดผักบุฟเฟ่หัวละ สามสิบ บาท

ที่นี่ที่อ่างทองครับ

น้องใบตองเพราะว่ามันสุดยอดจริง
แล้วก็ที่นี่นะครับเขาขายมานานแล้ว

ที่ถนนอ่างทองสิงห์บุรีตำบลตลาดหลวง
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
โอ้โหร้านนี้บอกเลยมีทั้งลูกค้า
ขาจรขาประจำติดอกติดใจ
มากันทุกวี่ทุกวันเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่ามันถูกและแถมอร่อย
กินได้อิ่มน้ำสำราญเป็นบุฟเฟ่

โอ้โหคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม
ไปถามคนนี้ครับคุณปรานีเกรดผาสุก
เจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังว่าตนเองนั้น
น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน
และขออยู่อย่างพอเพียงแบบนี้แหละครับ
โดยเปิดขายราดหน้าเป็นอาชีพ
หลักในการหารายได้เลี้ยงครอบครัว
มานานกว่า ยี่สิบ ปีที่ตลาดอ่างทอง
ปกติตอนแรกนะก็ขายทั่วไปนี่แหละ
ขายเป็นถุงขายเป็นจานจานละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอะไรก็ว่าไป

แต่มาปัจจุบันตอนนี้เปลี่ยนรูปแบบสร้างจุดขาย
ด้วยการขายราดหน้ายอดผักบุฟเฟ่
เมื่อประมาณสักเจ็ดเดือนที่ผ่านมา

แล้วก็เนี่ยเวลาเขาทำนะคุณผู้ชมไม่ต้องไปตกโอตกใจว่า
ถ้าไปแล้วจะเจอกับราดหน้าที่ใส่ในหม้อในชามอยู่แล้ว

อร่อยคืนตัวแล้วหรือเปล่า

เรียกได้ว่าหม้อต่อหม้อ
เนี่ยผัดกันเนี่ยมือระวิงเลยล่ะ

ก็มีเส้นใหญ่เส้นหมี่ขาวแล้วก็เส้นหมี่กรอบ
ลูกค้านะครับสามารถบริการตัวเองได้แบบนี้
ถือจานไปครับอยากกินเส้นอะไรจัดเอาเลยครับ

แล้วสุดท้ายค่อยตักราดหน้าตัวน้ำลงไปราดนะครับ

เอามาตักลาดหน้าตัวเองหน้าพองหมดครับเพราะมันร้อน

ใครที่อยากจะซื้อกลับบ้านก็ทำได้เหมือนกัน

แล้ว ถ้า หากว่า ติดใจ จะเอาไปจัด เป็นงาน เลี้ยง ที่บ้นิ่ม แล้ว ก็หมู นุ่ม นะคะ แล้วก็ น้ำ กลมกล่อ

ซื้อแบบยกหม้อเลยนะเอาไหมเอาไหม

ยกหม้อไปแล้วอย่าลืมเอาเส้นไปนะคะ เอาเส้นไปด้วยแล้วอย่าลืมเอาหม้อมาคืนพี่เขา

ที่ตลาดแต้ไนท์มาร์เก็ตตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

ขายตั้งแต่สิบเอ็ดโมงยาวไปจนถึงสามทุ่ม
ที่สำคัญนะเปิดขายทุกวัน
ไม่มีวันหยุด โอ้ยไม่หยุดเลยเหรอขายทุกวันเลยเหรอ
เหมือนรายการเราเลยมีทุกวันไม่มีวันหยุด
แบบนี้นะมันช่างสนอกสนใจแล้วก็สนที่อยากจะพูดคุยกับเจ้าของร้านเขาหน่อย
จุ๋มคุณป้าปรานีเกรดผาสุกเราก็เลยติดต่อไปหาคุณป้าเลย
อยากจะถามหน่อยว่ามีไอเดียในการทำเป็นราดหน้าบุฟเฟ่ยังไงบ้าง
ต่อสายได้เลยไหมกดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อยู่ในสายกับเราแล้วนะพร้อมแล้วคุณป้านอยู่ในสายแล้ว
ป้าจุ๋มป้าจุ๋มครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะป้าจุ๋ม สวัสดีจ้า
จุ๋มอยู่ในรายการกับเราผมชนะแล้วก็น้องใบตองนะ
ป้าจุ๋มค่ะป้าจุ๋มเปิดขายราดหน้าที่เป็นบุฟเฟ่แบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว
รัดหน้าเราขายมา๒๐ปีแต่ว่าเราทำบุฟเฟ่นี่๗เดือน
ตั้งแต่เปิดตลาดร้านแต้จ้ะ อ๋อ
ดีมากเลยดี เพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีไงก็เลยอยากจะช่วยเหลือกันค่ะดีมาก
อ้อมว่าอิ่มละสามสิบบาทคือแบบว่า
ไม่ต้องไปกินของแพงอะไรประมาณเนี้ย ป้าจุ๋ม

เดี๋ยวไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยได้ยินรถมันดัง

ตั้งแต่เปิดขายแบบบุฟเฟ่มาเนี่ยมีคนมากินเยอะสุดเนี่ยกี่ชาม

ส่วนใหญ่ก็กินกันคนละชามละชามนอกจาก
คนจะ หิวแบบหิวจริงๆเลยเขาก็ ต่อนิด อ๋อค่ะ

ก็คือเขาตักเท่าที่อิ่มใช่ไหมคะ

ข้าวที่อิ่มเนี่ยคือไปให้เขาอิ่มเลยคือแบบไม่อิ่ม
ยังไม่ต้องลุกกลับบ้านอะไรประมาณนี้ให้เขาอิ่มเลย

ไม่ต้องกลับเลยก็เหมือนว่าถ้าเกิดมาในร้านเราขอให้เป็นในครัวที่คิดซะว่าเป็นในครัวของที่บ้านเขาเลย เดินตักได้

แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาหมอนที่นอนไปด้วย

จ้าใช่ใช่นึกว่าเป็นในครัวของบ้านตัวเองเลย เสรีเลย เอาหมอนไปด้วย

ต่อต่อต่อหนึ่งท่านอาจารย์สามสิบบาทแล้วถ้าผมกินหมดหม้อเลยโอเคไหม
เดียวเนี่ย ป้าจุ๋มบอกขอคิดก่อน ป้าจุ๋ม ป้าจุ๋มมี ได้ได้ไม่เป็นไร

มาใช้วิธีการขายแบบบุฟเฟ่

ษาโรคมีรถนี้ก็คือพอแล้ว

เป็นยังไงบ้างคะ ก็ดีมี
ความสุขดี มีความสุขทางใจคือแบบสุขทางใจคือแบบเหมือนว่า
สบายใจคือแบบเออมันสบายใจ

ความสุขบอกไม่ถูกอะ อ๋อ

ลูกค้ามากินนี่คือแบบว่าถ้าเกิดคนไหนกิน

คือแบบเขาเออเนี่ยเขาแบบว่าเขาหิวมาเขากินเรามากดียิ่งดีใจใหญ่เลยนะ ค่ะ

ขายของเลย อะไรนะ ทีเด็ดของป้า

ก็เราทำแบบแบบแบบสม่ำเสมอคือแบบทำแบบพิถีพิถันเลยคือแบบทำแบบให้ดีที่สุดอะ ค่ะเต็มความ
สามารถเลยสุดฝีมือเลย ใช้ของดี ค่ะใช้ของดี ใช่คือแบบให้ดีที่สุด คือแบบเราทำแบบให้ดีที่สุดอะ

ป้าเนาะ สุดท้ายคุณป้าฝาก ใช่ใช่

ที่ไหนยังไงบ้างจ๊ะ เปิดตั้งแต่ห้าโมงเช้า
สามทุ่มตลาดแต้ไนท์มาร์เก็ต จ้า

นะ ทุกวันเลยไม่หยุดเลยทุกวันเลย ห่วงลูกค้าห่วงห่วงลูกค้าที่หิวแล้วเขามาไม่เจอแล้วไม่หยุดหรอป้า

บาลออกจะหยุดไหม ไม่
วันหวยออกอะหยุดไหม โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดเออ ไม่ไม่ไม่เล่นไม่เล่นหวยเป็นคนที่ไม่เล่น คือไม่เล่นเลยคือการพนันทุกอย่างคือป้าไม่เอาคือ
สุดยอด ค่ะขอบคุณ ดีดีดี

มากินนอนกินตื่นตื่นหลับกิน
อยู่อย่างนี้ละเมอออกมาเป็นราดหน้าเลยนะ